คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของนี่ข้าวโพดคุณชอบกินไหม?
ชอบค่ะ อร่อย ดีค่ะ เออเนอะอร่อยดีนะฮะ ไม่ว่า จะคลุกน้ำตาลหรือว่าจะทำอะไรทานนะฮะ
ก็พาคุณผู้ชมไปดูข้าวโพดตักหงาย
ตักหงาย ตักแล้วหงายหลังอย่างนี้เหรอ?
ผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูว่าข้าวโพดลักษณะนี้เป็นอย่างไร
แต่เป็นข้าวโพดขนาดจิ๋วไงคุณรสชาติอร้อยอร่อยนี่แหละครับ

นะฮะผมก็ชอบกินนะข้าวโพดแบบนี้นะฮะ
บางคนจะชอบกินข้าวโพดแบบสีเหลืองหน่อยนะ
เหลืองส้ม ข้าวโพด หวาน เออเหลือง ส้มอื
แต่ผมชอบกินอย่างนี้จะเหนียวหน่อยนะครับ
ข้าวโพดตักหงายต้มสุกร้อนจ้า

รอลูกค้าที่สัญจรผ่านไปมาบนถนนด่านซ้าย

อุดหนุนกันนะครับ
โดยคุณหนูนิดหุมอาจนะครับแม่ค้าบอกว่า
ข้าวโพดตักหงายจะมีขายเฉพาะช่วงก่อนเข้าพรรษาค่ะ
แล้วก็จะหมดช่วงก่อนออกพรรษานะครับ
รวมเวลากว่า สอง เดือนที่คุณจะได้กินกันนะคะ
ก็จะหมดแล้วหมดเลยไม่มีกินไปอีกทั้งปีนะคะ
มากินอีกทีช่วงเข้าพรรษาใช่ ต้องรีบไปนะคะ
ใครไม่ได้กินปีนี้อดใจรอปีหน้านะคะ
โดยชาวบ้านจะสร้างเพลิงเล็กริมทาง
เพื่อนำข้าวโพดตักหงายไปวางขาย
ขายถุงละ แปด ฝัก แล้วก็ราคา แปด ฝักเนี่ยยี่สิบ บาทเองนะครับ
หากซื้อ สาม ถุงแม่ค้าจะขายในราคาเพียง ห้าสิบ บาท
จาก หกสิบ บาทก็ลดไปอีกนะคุณ ดีจังเลยนะครับ
แล้วก็ส่วนใครต้องการซื้อแบบดิบไปต้มเอง
ก็ขายถุงละหกสิบฝักราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
แม่ค้าหนูนิดบอกว่าตอนนี้ขายข้าวโพดตักหงายวันละ สองหมื่นสามพัน ฝักต่อวัน

แต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะคะ
ทำให้ปีหน้าอาจจะต้องทำผลิตเพิ่มนะคะ
สำหรับข้าวโพดตักหงายเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์เมือง
มีแห่งเดียวที่จังหวัดเลยมีลักษณะเด่นคือ
มีเมล็ดเป็นสีม่วงมีกลิ่นหอมนะครับ
เขาบอกว่าเหนียวนุ่มเคี้ยวก็ไม่ติดฟันแม้ว่าจะเหนียว
จึงเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั่วไปนะครับ
แล้วก็ฝักไม่ใหญ่เหมือนข้าวโพดทั่วไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น
ยิ่งกินก็ยิ่งเพลินนะฮะเขาบอกแบบนี้นะครับ
โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านจะปลูกก่อนล่วงหน้า สองถึงสาม เดือน
เพื่อให้ทันขายในช่วงฤดูฝนนะครับ
แล้วก็ไม่นิยมไปซื้อจากพ่อค้าคนกลาง
เพราะว่าได้กำไรน้อยกว่าปลูกเองด้วย
แล้วก็ทางศูนย์การวิจัยพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ต่าง

ก็มีการแนะนำเกษตรกรในการที่จะคัดเลือก

ให้มีลักษณะตรงตามพันธุ์มากยิ่งขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้มีปัญหานิดหนึ่งเหมือนคุณเหมือนไงคุณ
เพราะว่ามีแบบว่าข้าวโพดตักหงายที่กลายพันธุ์

แล้วก็จากสีเมล็ดเปลี่ยนเป็นสีขาว
แล้วก็แข็งขึ้นก็เลยไม่เหนียวนุ่มเหมือนเดิม
คือไม่ได้มีลักษณะสลับสีแบบนี้

ตอนนี้ทางศูนย์วิจัยอะไรเขาก็เป็นห่วงเกษตรกร
เขาเลยบอกเรามาปลูกเลือกพันธุ์ที่ดีหน่อย

ก็เลยได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วก็ได้รับความนิยมแบบนี้นะคะ